นี่ดูข่าวนี้แล้วเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดแบบพีคมากเลยนะคุณผู้ชม
ผู้หญิงคนนึงน่ะคือวันเกิดของเธอนั่นแหละ
แล้วเพื่อนอะยังมองเห็นว่าเฮ้ยเธอดูสินั่นน่ะ

แฮปปี้เบิร์ดเดย์ทูยู

หรือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เป็นมุกเซอร์ไพรส์ว่าแกล้งเป็นตำรวจ

นี่ตำรวจจริงเหรอ อันนี้ตำรวจจริงแล้วในซองนั้นน่ะมันคือหมายจับจริง
คือคนก็สงสัยไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ท้ายที่สุดนั่นคือตำรวจเลยนะ
แล้วอะไรอะในซองแดงไม่ใช่การ์ดแต่เป็นหมายจับเธอทำอะไร

ไปรับจ้างเปิดบัญชีม้าเคยได้ตังค่าเปิดบัญชี
โอ้โหเจอแบบนี้แล้วถึงบอกไงยิ้มไม่ออกจริง
ตอนแรกเพื่อนยังแซวว่าเฮ้ยผู้ชายส่งเค้กมาให้แน่เลย
ส่งการ์ดมาให้แน่เลยแกะออกมามันไม่ใช่อะ

คือคือต้องบอกคุณผู้ชมเล่าย้อนไปแบบนี้ว่า
ผู้ต้องหาตามไหมจับของสารแขวงธนบุรีเนี่ยคือ
นางสาวยุวดีเมรกูลอายุยี่สิบสี่ปี
ตัวเธอมีความผิดร่วมกันช่อกงแล้วก็มีหมายจับติดตัวอีกสองหมายนะ
หมายจับศาลจังหวัดสุรินทร์ข้อหาช่อกงทรัพย์
แสดงตนเป็นคนอื่นอันนี้หมายหนึ่ง
แล้วก็หมายจับสารจังหวัดนครศรีธรรมราช
ข้อหาร่วมกันช่อกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น
โดยทุจริตหรือว่าโดยการหลอกลวง

เบื้องต้นเนี่ยตัวของนางสาวยุวดีอะ
เขาก็รับสารภาพนะว่าก่อนหน้านี้

เปิดบัญชีธนาคารได้ค่าจ้างห้าร้อยบาท
ก็มีคนพาไปรู้จักไหมคนพาไป
ไม่รู้คุณผู้ชมฟังข่าวนี้แล้ว
ระวังให้ดีอย่าเห็นแก่เงินแบบเอ้ยห้าร้อยพันหนึ่ง
เปิดบัญชีให้หน่อยขอยืมชื่อไปใช้

อย่าเชียวนะเดี๋ยวจะซวยด้วยนะคะ

จากเมื่อตอนต้นปีที่แล้วหนด
มีนา ฝั่งผู้เสียหายเขาไปเปิดแอปหาคู่
แล้วมาเจอคนร้ายฝั่งคนร้ายก็เลยหลอกแหละ
ให้รักหลอกให้หลงแล้วก็มีการชวนลงทุนไง
ซื้อพวกสินทรัพย์ดิจิทัล
แล้วก็ชวนมาซื้อขายเหรียญคริปโต
ทีนี้พอฝั่งผู้เสียหายหลงเชื่อก็โอนเงินเข้าบัญชี

ชื่อบัญชีของนางสาวยุวดีนี่แหละ

ว่าเหยื่อเขาเสียตังค์ไปเกือบสามแสนเลยนะพี่เบิร์ต
แสนเจ็ดไอ้ลงทุนซื้อขายคริปโตน่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็สืบหาข้อมูล
แล้วก็ให้ตำรวจสนบุภารามวางแผนรวบตัว
แล้วคือพอตำรวจไปดูอุ้ยวันเกิด

ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องตำรวจจับผู้ร้ายจริง
ไม่ใช่การทำคอนเทนต์อะไรขึ้นมานะ
คืออ่านแล้วเราก็ยังงงว่าแบบเอ๊ะหรือ
หรือถ้าเกิดใช้วิธีปกติไม่ได้เหรอ
หรือว่ากลัวว่าคนร้ายจะไหวตัวทันแล้วจะหลบหนีหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้
แต่ที่พี่น้ำแข็งพูดถึงเรื่องของการเปิดบัญชีม้าเนี่ย

จริง ขอบัญชีขอบัตรประจำตัวประชาชนเราไปเปิดบัญชียาใช่ไหม